บอกเลยว่าบ้านของเธอนะคะมูลค่าหลายสิบล้านมาก และที่สำคัญมีหลายประเด็นที่ต้องเคลียร์ ไม่รอช้าบุกไปเลยดีกว่า
น้องนัทสวัสดีค่ะ

พร้อมนะคะ พร้อมบุกนะคะ เลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้านใบเตย บ้าน หลัง โอเค ดี มากค่ะ
บ้านหลัง ใหญ่มาก พี่ตองพี่มี่ หลัง ไหนเนี่ย
จริงเหรอหลายสิบล้านอยู่ไหมเมาส์สิ
อย่างนั้นนางก็ว่าอย่างนั้นใช่ไหมแล้ว เออ
เปิดเผยได้เหรอน่าจะแบบถูกอะไรหรือเปล่า
ก็นี่กำลัง จอดรถมาถึงบ้านนะหน้าบ้านแล้วกำลังจอดรถนะคเออเออเออเอ
ครับเดี๋ยวลงไปดูก่อนว่านางอยู่บ้านกันยังไงแบบไหน เดี๋ยวส่ง จ้ะ
ต้องพูดอันยองอันเซโยกับเขาด้วยหรือเปล่าเขาเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะ
พูดไม่เป็น แล้วก็ทักทายสวัสดีแบบคน ไทยนั่นแหละ เออ เอาไป ไปไป
บ้านใหญ่จริงเนอะใช่ค่ะรถเบนท์ค่ะสองคันค่ะ
ไหนล่ะใบเตย ใบเตยอยู่ไหมจ๊ะลูก
ระวังเขาจะคิดว่าเธอมาขายตรงนะกดออดนะ
กรองน้ำอะไรอย่างงี้ฮัลโหลสวัสดีค่ะใบเต
สวัสดีค่ะแต่งหน้าสวยแต่เช้าเลยลูก
สวยแต่เช้า เลย ค่ะ เออจะไปไหนไปงาน ปะคะวันนี้
วันนี้เดี๋ยวไปงานค่ะสวัสดีค่ะ
สวยมากเลยเตยขอบคุณค่ะเตยอยู่อยู่กันกี่คนจ๊ะ
ตอนนี้อยู่กันสามคนค่ะ พ่อหนูแล้วก็น้องลุก แล้วก็มีแม่บ้านคนหนึ่ง เออเออเออ
สวยพี่ขอ เข้าไปดู ในบ้านได้ไหม เออ ใช่ เข้ามาเลยค่ะ
บ้านสวยด้วยแล้วก็รถรถเยอะด้วย รถเยอะ
อันนี้รถใครคะเนี่ยอันนี้ รถรถใบเตยรถน้องแล้วก็รถคุณพ่อค่ะ
ใช่ รองเท้ารองเท้า แต่แล้ว รองเท้า
ไปดูไปดูไปดู รองเท้า อันนี้ลองเก็บไว้หน้าบ้านอย่างนี้เลย เป็นเป็นมุม
ใช่ค่ะ เก็บไว้หน้าบ้านอย่างนี้ เลย อันนี้สำหรับ โชว์ไหมมันถึงได้สูงขนาดนี้
ใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่ก็เอาไว้ใส่ขึ้นเวทีคุณผู้ชมครับตู้นี้ก็เป็นขึ้นเวทีทั้งหมดเลย
ไม่กลัวหายไม่กลัวอะไรนะ ไม่กลัวหายค่ะ
เตยเพิ่ง กลับมา จากเกาหลีเป็นไงบ้าง สนุก เนาะ มีพี่ยามเฝ้าอย่างดี ก็สนุกค่ะอันนี้ก็ ไปแบบพักผ่อนเต็มที่
เดี๋ยวจะมีผู้ประกาศสองคนอยากทักทายกับเตย ได้
พี่ใบตอง พี่เชอรี่เนาะ เดี๋ยวเราเดิน ไปคุยกันตรงนู้น ย ได้ ค่ะ ได้
เกาหลีเริ่มหนาวแล้วค่ะ เป็นแบบปลายฝนต้นหนาว แต่ตอน ไปเนี่ยก็ สิบสอง องศาละ เออ ได้

ฮัลโหล อันยองน้องใบเตย ค่ะ

สวยสดใสแต่เช้าเลยได้ยินเราไหมเอ่ยน้องใบเตย
เดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่แต่ต้องบอกว่าบ้านสวยมากเลย

เค ฮัลโหล โอเคอะโทรได้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเนาะนี่พี่เชอรี่นะคะ นี่พี่ใบตอง ค่ะ
นี่เธอเก้าโมงครึ่งอยู่เลยเธอมาหน้าแน่นอะไรแต่เช้าเดี๋ยวจะไปไหน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีไปงานต่อพอดีมีเตรียมไปเตรียมเขาเรียกว่าซ้อมเต้น
แล้วก็ไปเตรียมทำโชว์ใหม่กำลังจะมีเพลงใหม่ค่ะ
เหรอกำลังจะมีเพลงใหม่อีกแล้วเหรอคะ
เห็นว่าเพิ่งกลับมาจากเกาหลีก็ลุยงานเลยเหรอคะเนี่ย

ขยันมากเลยเดี๋ยวนะขอถามหน่อยไปเกาหลีเนี่ยไปช็อปอะไรหมดไปเท่าไหร่คะ

แน่สิฉันเห็นเธอเปลี่ยนกระเป๋าไม่ซ้ำกันสักวันเดียวเลย
อัพภาพในอินสตาแกรมเนี่ยจะอวดรวยอะไร นักหนาใบเตย ค่ะ พี่เชอ รี่
เปล่าหรอกค่ะบางทีเราก็ไปไปทางแบบไปเลยแบบ
ช่วงนี้เป็นแม่ค้าขายของแบรนด์เนมด้วย

บางทีเราก็ไปดูดูคอลเลคชั่นใหม่ของแต่ละแบรนด์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอัปเดตแบบเขาเรียกว่าอัปเดตเหมือน
คอลเลกชันใหม่ๆของแบรนด์ที่แบบเราเราที่ประเทศไทยไม่

ค่ะ แต่ว่า เยอะใบ ใช่ใช่ฉันซื้อรองเท้าเยอะ ใบหนึ่งจริงเปล่า รองเท้านี่เยอะมาก

คือตอนนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าสาวใบเตยเนี่ยได้ชื่อใหม่ฉายาใหม่แล้ว
บอกว่าเป็นเจ้าแม่แบรนด์เนมวงเล็บว่ามือสองด้วยนะ
จริงหรือเปล่าได้ซื้อมือสองกลับมาจากเกาหลีหรือเปล่าคะ
ก็มีบ้างด้วยค่ะ แล้วก็แต่หลักๆอะก็ได้มาน้อย
เพราะว่าเกาหลียังไม่ใช่แบบแหล่งที่ ราคาถูกมากๆ อืม
ถ้าเป็นแหล่งราคาถูกมากๆจริงๆถ้าใบเตยแบบไปแวะเวียนซื้อกลับมาได้หลายๆใบเนี่ย

เดี๋ยวถามหน่อยละกันเห็น หลายรูปมากนะคะน้องใบเตยที่อัพอยู่ในอินสตาแกรม ค่ะ
แฮชแท็กอะไรนะโบเบทริป นับนับดูจำนวนคนแล้วเนี่ย โบโบเบเบ้
ไม่เห็นมีดีเจแมนเลยไปกับสาวเมพิชชนาธิ์ถามตรงตรงนี้เลยละกัน
ไปสนิทกับเมย์ตอนไหนเอาดีๆ เธอจะไปเกาะกระแสอะไรเขาหรือเปล่า
เปล่าเลยค่ะก็คือรู้จักกันแบบเจอกันตามงานรู้จักเป็นรุ่นพี่ในวงการ
แล้วเหมือนมีใช้ช่างแต่งหน้าเดียวกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ด้วยความที่พี่เมย์เป็นคนน่ารักคือคือใบเตยก็จะมีพี่เฟียสอีกคนนึงที่เป็นผู้จัดการ
Makeup แม่ป้อมวินิตเขาสนิทกับพี่เมย์แล้วใบเตยก็สนิทกับพี่เฟียส
แล้วเราบังเอิญว่ารู้สึกว่าเอ้ยไปไปไปช่วงเกาหลีช่วงเดียวกันวันเดียวกันเลย
ก็เลยนัดเที่ยวกันก็แค่นั้นเองค่ะ
แล้ว พี่เม คือไม่ได้ เกาะกระสงกระแสอะไรจะไปเป็นไฮโซอะไรแล้วใช่ไหม โอ้ย
ไม่เลยพวกเราโลโซมากพวกเราแบบว่ากินอะไรก็ได้ค่ะ
พวกเราโอ้โหตอนไปเกาหลีนี่ก็คือแบบแบกระดินมาก เรียกว่า moment
แล้วทำไมถึงไม่ไปกับพี่แมนล่ะคะ
พี่แม่เหรอคะ ช่วงนี้ให้ให้ make money
เมคไว้ให้เธอได้ไปช็อปต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็พอดีว่าวันเวลามันไม่ตรงกัน
คือเอาจริงๆอะเราก็ชวนพี่แมนทุกทริปค่ะ
แต่เพียงแค่ วันเวลามันไม่ได้ อืม
อย่างเงี้ยแล้วใบเตยก็บอกว่าเอองั้นใบเตยแบบไม่รอแล้วงั้น

งั้นแปลว่าความหวานเนี่ยยังไม่ลดลงใช่ไหมคะ

แต่ใบเตยอุบไว้ก่อนนะพี่ขอจะถามเบรกหน้าแล้วกัน
เบรกนี้ให้พี่พักโฆษณาก่อนสักครู่เดียวใบเตยมารอตอบนะ

เดี๋ยวช่วงหน้าใบเตยกลับมาตอบแน่นอนว่า
ของแท้แม่ให้มาหรือว่าโกยมาจากตะตุ่มกันแน่
หรือว่าไป ทำมาหลายอย่างเหลือเกินสักครู่เดียวค่ะโอเค ได้ค่ะ

เรายังอยู่ในช่วงของสดจริงถึงตัว

เตยเคลียร์แล้วเมื่อกี้บอกว่าความสัมพันธ์ยังดีกันอยู่

แต่ต้องขอขยายความนิดนึงนะน้องเตยนะ
กลับมาดีคราวนี้เนี่ยมันดีดีกว่าเดิมหรือเปล่า
มันต้องปรับจูนหรือเปล่า ค่ะ
ก็เอาจริงก็ดีปกตินะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่แย่ลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็แล้วก็คุยกันรู้เรื่องอย่างเรื่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นแต่ก่อนพี่แมนก็จะไม่ให้เราไป
แต่แบบเดี๋ยวนี้พอเข้าใจ ขึ้นเขาก็โอเครู้ว่าเราไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
แต่ก็จะแบบ FaceTime ตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย
วงอะสิ ก็แฟนสวยอะเนาะก็ ต้องห่วงธรรม ดาชิมิล่าไปเตย ประมาณนั้นเออ
ก็คงประมาณนั้นนะคะบางทีก็เราก็ไม่เคยถามหรอกค่ะว่าเอ้ยทำไมแบบว่าจิกขนาดนี้
แล้วเดี๋ยวพักหลังเนี่ยใบเตยแต่งตัวเรียบร้อยขึ้นอันนี้เป็นผลเพราะว่าพี่แมนห่วงต้องให้เฟสไทม์ตลอดเวลาหรือเปล่า
ร้อยอยู่แล้ว แต่พอบางทีไปกับเพื่อนจริงๆ เราก็ไม่ได้แต่งอย่างนั้นเลยอ่าแซ่บ
แอบบ้างอะไรบ้าง เคยแอบดื้อว่า อย่างนั้น เลย มี บ้างค่ะมี
วางแพลนถึงอนาคตหรือยังคะ อืม อ๋อก็
ก็อันนี้ต้องให้ไปถามฝ่ายชายแล้วนะ อะ

เตยเธออย่ามาตอบสวยเธอต้องคุยกับพี่แมนบ้างแหละ
เรื่องแต่งงแต่งงาน มีไหมเล่าดี มีไหมเอาจริง
จริงหนูไม่ค่อยได้คุยนะคะหลังเพราะเรารู้สึกว่า
เราก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่อยากไปเร่งรัดอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกกลัวว่า
พอคาดหวังแล้วแล้วมันจะแบบไม่ไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดดีมากใบเตยเธอตอบสวยมากนัดพี่ฝากปรบมือให้ใบเตยหน่อย
งั้นมาเข้าเรื่องผลงานถ่ายแบบเซ็กซี่แล้วกันนะคะ
คนเห็นว่าโอ้โหครั้งนี้เนี่ยมันเซ็กซี่มันแซ่บวิวที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมาเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เลยหนูว่าเป็นเล่มที่ soft ที่สุดซะด้วยซ้ำ
เดี๋ยวใบเตยนั่นซ้อมเหรอคะ
Soft แล้วสำหรับหนูคือภาพทุกภาพที่เห็น เนี่ย เออ
เล่มนี้ใบเตยมีส่วนส่วนคิดเยอะมาก
เรารู้สึกว่าเราต้องการแบบนี้
แล้วก็คือที่ผ่านมาที่เห็นใบเตยลงปกทั้งหมดจะเป็นชุดว่ายน้ำทั้งหมดนะ

ทั้งเป็นบิกินี่ทั้ง one piece two piece บิกินี่เราเราใส่มาหมดแล้ว
แต่ว่าพอเล่มนี้เราก็อยากให้เป็นชุดลำลอง
หรือว่าเพียงแค่มีผ้าห่มผืนหนึ่งอยู่บนเตียงอะไรเงี้ย
แต่ใบเตยจะบอกว่าปกเห็นแค่นั้น
แต่ในเล่มอาจจะเซ็กซี่กว่านั้นเยอะมาก ใช่ค่ะ อ๋อ
ใช่แต่แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยจะดูไม่ไม่ไม่ได้ sex symbol
เหมือนอย่างชุดว่ายน้ำไม่คือถ้าความโป๊
ใบเตยจะมองว่าชุดว่ายน้ำมันดูโป๊กว่าเยอะครับ
แต่นี่เป็นชุดธรรมดาที่เราเราทำท่าทำทางให้มันดู เอ็กซ์ เอ็กซ์ แค่นั้น
ใบเตยได้เช็คกระส่งกระแสบ้างหรือเปล่า?

เพราะใบเตยรู้สึกว่ามันไม่ได้โป๊มากเลย
แล้วก็เรา soft ๆเราใส่ชุดชุดวันธรรมดาปกติ
ทุกอย่างเขาเลยทำภาพออกมาให้เราดูมีความเอ็ก
ดูความสมกับเป็นเป็นปกจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

นี้เนี่ยจะหมายความว่า
ก็คือเอาหนู หนูยังตกใจเลยว่า ของจริงหรือเปล่าคะ
คือของจริงที่ถ่ายเนี่ยไม่ไม่ได้อย่างนั้นเลย
เพราะตอนถ่ายเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเสื้อในเลย
ซึ่งซึ่งใบเตยไม่ได้สามารถใหญ่ขนาดนั้นได้
แต่เราเข้าใจเราถ่ายหนังสือเกี่ยวกับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าปกอะเขาจะต้องทำทุกอย่างให้ไม่ให้ผู้ชายอยากซื้ออยู่แล้วพี่

มีบางรูปในเล่มที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบใน ใน ของ ฉันจริง
เคลียร์ตรงนี้เนาะยังไม่ได้ไปพบแพทย์เนาะเรื่องหน้าอกเนาะยังค่ะ

ใบ เตย มีกระแสข่าวอันนี้มาด้วยนะ หลังจาก ที่หนูเนี่ยได้ถ่ายนิตยสารเล่มนี้ออกมา พบแพทย์เลย ค่ะ
มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันในส่วนว่าตัวเองเนี่ยก็โชว์อยู่แล้ว
รู้สึกยังไงบ้างจะเพลาโชว์ไหม
เอาจริงๆอะหนูโดนอย่างนี้ทุกเล่มเลย ที่ที่ถ่ายทุกเล่มทุกครั้ง อืม
เวลาเราลงหรือใบเตยไปเที่ยวล่าสุดศรีพันวาอะไรที่ไปต่างๆ นานาอะไรเงี้ย
มันก็เป็นอีก feel หนึ่งแต่เวลาลงปกเนี่ยมันก็เป็นอีก feel หนึ่งค่ะ
ทุกอย่างที่เราลงอะเราเราแยกแยะให้มันแตกต่างหมด
ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ซีเรียสแล้วทุกอย่างเราก็ทำด้วยหน้าที่อะ
หน้าที่ของความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นสิ่งที่เราต้อง present ออก มา Professional
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็มันคือหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา
ค่ะ ก็จะสังเกตว่าใบเตยแบบทำงานแต่ละอย่างก็จะทุ่มเทเต็มที่มากๆเลยนะคะ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญแอบบอกไปแล้วด้วยว่าจะมีผลงานใหม่ให้เราได้ติดตามเหรอคะ
ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็จะบอกว่าเดือนหน้าเดี๋ยวมีอีกเล่มนึงนะโป่งอีกเล่มนึงนะ
ตายแล้ว แซ่บกว่านี้ไหมแซ่บกว่านี้ไหม
เอ่ออาจจะไม่แซ่บกว่านี้แต่คงจะแปลกตากว่านี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณน้องเตยนะคะ

ขอบคุณ อันนี้เห็นเธออยู่บ้านแบบนี้ก็เป็นอีกลุคนึงเลยเนาะก็น่ารักสดใสอีกแบบนึงนะ
คุณผู้ชมเคลียร์ชัดกันไปแล้วนะเรื่องหน้าอกหน้าใจที่หลายคนสงสัยเนี่ย
นะจ๊ะ ของแท้แต่ก็มีการรีท่องรีทัศน์บ้าง
เป็นปกติตามการถ่ายแบบนิตยสารทั่วไปนะ คะ เออ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ
เชอรี่และใบตองลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ